เพราะว่าตอนนี้มีรายงานด่วนออกมานะครับ
เพราะว่าหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ได้รับเรื่องในการตรวจสอบอุทยานราชพักษ์

ล่าสุดวันนี้ผลการตรวจสอบเป็นที่ยุติแล้ว
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กำลังแถลงข่าวเรื่องนี้กันอย่างสดเลยนะครับ
เดี๋ยวเราตัดภาพและไปฟังรัฐมนตรียุติธรรม

เงินทั้งหมดที่เข้ามานั้นไม่ใช่เฉพาะเงินอย่างเดียวนะฮะ
เงินงบประมาณปกติเงินงบกลางเงินบริจาค
รวมทั้งบริจาคเป็นสิ่งของแต่ต้องใช้งบประมาณไปดำเนินการเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้กลับมาสู่ในประเด็นที่เรามีการตรวจพบในข้อเท็จจริง
ที่จะ ตอบปัญหา ถึงเรื่อง ว่า กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนั้น ถูกต้องหรือไม่
อันนี้เราก็ได้ดูในส่วนของงบที่จ่ายจากเงินของทบ.
ที่บอกว่าสองสัญญายี่สิบเจ็ดล้าน ก็ดีหรืองบกลาง นะครับ
ในการตรวจสอบเราก็ดูแล้วในส่วนนี้เป็นเงินจากงบประมาณก็ต้องใช้ระเบียบทางราชการ
ก็ ไม่ได้พบว่ามีการทำผิดระเบียบราชการหรือแบบแผนทางราชการ
เนื้องานก็เช่นเดียวกันครับเราก็ตรวจสัญญานะแบบรูปรายการนะไปตรวจสังเกตงานหน้างานเนี่ย
ผลของงานเนี่ยเราประเมินว่าอยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับ
คือจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์คงไม่ได้นะไม่อย่างนั้นเราก็ลูบไปคงไม่สะดุดเลย
แต่ว่านี่ประมาณผลงานเนื้องานออกมาเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพทั้งนั้นนะครับ
ก็คืออาจจะมีข้อปีกย่อยที่เป็นเรื่องปากนิ่เรียบร้อยอะไร
ไม่ใช่เป็นประเด็นเรื่องที่ไม่ได้แล้วเสร็จมีประเด็นมีปัญหาอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่มี ข้อสังเกตอะไร
ต่อประเด็นสงสัยว่าเนื้อวัสดุในการจัดสร้างองค์พระนั้นถูกต้องไม่ถูกต้อง
อันนี้เราก็ได้ตอบ พยายามหาทางตอบปัญหานี้นะครับ
ก็ไม่มีทางอื่นนะครับในเมื่อสงสัยว่าวัสดุ ไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบคุณภาพไม่ได้นะครับ
ต้องกราบเรียนว่าในตามสัญญานั้นเนื้อวัสดุโลหะที่จะนำมาสู่องค์พระนั้นเป็นวัสดุที่ นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ
ก็มีหลักฐาน ยืนยันแสดงว่าเป็นการนำเข้านะครับ
ส่วนค่าของเนื้อวัสดุเนี่ย
เป็นไปตามรูปแบบรายการข้อกำหนดหรือไม่เนี่ยนะครับ
อันนี้ทางสตงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจาก
เพื่อ สนองตอบในประเด็นข้อสงสัย
เราก็ได้ทำการ ขอขอขอคำมาลาโทษแล้วนะครับ
ก็ขอ ตัดเอาเนื้อโลหะส่วนหนึ่งจากสถานที่ก่อสร้าง
แล้วก็ส่งไปตรวจพิสูจน์ ที่มหาลัย ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ก็ได้คำตอบยืนยันว่าเป็นไปตาม ที่กำหนดในแบบ นะครับ
อันนี้เราก็ได้ได้ส่งไปนะ
อันนี้เป็นเนื้อโลหะ จาก ส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีการสุ่ม
แล้วก็ ตัดออกมาแล้วก็มีร่องรอยของการตรวจสอบนะครับ
มีร่องรอยของการตรวจสอบนะครับ
จาก จุจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยืนยันในเนื้อคุณภาพนะครับก็
ก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรที่จะ คลางแคลงใจในเรื่องของเนื้อโลหะนะครับ
ส่วนเรื่องประเด็นที่คิดว่าเป็นประเด็น หัวคิวนั้น
ก็มีข้อที่จริงจากการตรวจสอบเนี่ย
ทั้งจากหลักฐาน ทางการเงินก็ดี
ทั้งจากหลักฐาน ปากคำ
ของห้าโรงหล่อ

ในประเด็นโรงหล่อนั้นทั้งหมดมีหกโรงหล่อนะครับ
แต่มีห้าโรงหล่อที่ มีการ จ่ายค่าใช้จ่ายอันหนึ่งที่เรียก เรียกว่าเป็นค่าที่ปรึกษา
หรือค่าที่มีการแนะนำให้ได้งานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ทั้งหมดฟังรับฟังข้อเท็จจริงตรงกันว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการ บริหารจัดการโครงการของตัวโรงหล่อแต่ละโรงหล่อเองนะครับ
ก็อย่างว่าก็อยู่ในข้อใช้จ่ายที่อยู่ในประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะของวงเงินของทั้งสัญญาที่เป็น ค่าใช้จ่ายของที่เรียกว่าค่าจ้างที่ปรึกษา
ผู้ที่รับเป็นที่ปรึกษาก็คือที่เรารู้กันในข่าวก็คือเซียนอุนะครับ
เราก็ได้มีการตรวจสอบว่าเซียนอุนั้น มีฐานะทางสังคมอย่างไรมีความรู้ความสามารถอะไรที่จะมาสมอ้างว่าเป็น ที่ปรึกษาให้กับ ห้าโรงหล่อ นะฮะ
ในจำนวนหกโรงหล่อนั้นน่ะห้าโรงหล่อเนี่ยมาศรัทธายึดถือเซียนอุเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเนี่ยข้อเท็จจริง เป็นอย่างไรนะครับ
จากการตรวจสอบ ประวัติของ เซียนอู้นี่ก็ทำให้เราพอรู้ว่า เซียนอู้นั้นก็เป็น คนที่ มีกิจการลงหล่อของตัวเอง
แล้วก็มีผลงานก็คืออย่างเช่น
ที่ถนนสายเอเชียตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ก็มีงานก่อสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่หน้าตัก ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ
ก็ตามข้อที่ จริงนี้ก็ฟังว่าค่อนข้างจะใหญ่กว่าที่ ประจวบหรือเพชรบุรีอะไรนี่นะครับ
แล้วก็ มี จากตัวตนแล้วก็ บทบาททางสังคมก็คือมี
หล่อชื่อสยามปุระ ที่ว่าโรงหล่อสยามปุระก็คือ
การที่เซียนอู้เนี่ยไปได้รับค่าที่เรียกว่าค่าที่ปรึกษาเนี่ย
จากห้าโรงหล่อเนี่ยเป็นลักษณะของการทยอยรับไปนะฮะรวม
รวมแล้วก็คือยี่สิบล้านนะฮะแต่ ในการให้การของเซียนอุเนี่ย
เมื่อได้รับเงินส่วนนี้ถือว่าเป็นรายได้ของเซียนอุ นะฮะ
ท่านยืนยันว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับมาโดยชอบจากการที่ท่านให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ
เราก็ได้มีหลักฐานรวบรวมมาเนี่ยนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่เซียนอู้เนี่ยมีบทบาทอยู่ในหน้างานนะอ่า
แก้ปัญหาในเรื่องปัญหาต่างนะฮะ
เช่นตามข้อเท็จจริงเนี่ย เจ็ดพระรูปนั้นไม่ได้เสร็จพร้อมกันแม้ว่าจะเริ่มต้นพร้อมกันนะครับ
ก็บางพระรูปก็มีปัญหาอุปสรรคบางพระรูปก็ไม่มีปัญหา
จากแต่เดิมซึ่งแผนงานเดิมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่จะหา ผู้ที่จะมาสนับสนุนในการจัดสร้าง เจ็ดพระรูปเพื่อให้งานนั้นออกมาได้ทันเวลานะครับ
คือเหมือนกับหาสปอนเซอร์มาจัดสร้างนะครับ
แต่ตอนหลังมีการปรับเปลี่ยนแผนนะฮะ
จากเจ็ดพระรูปซึ่งหนึ่งโรงหล่อก็กระจายเป็นหกโรงหล่อนะครับ
จากที่เคยประมาณการว่าจะสร้างถึงองค์หนึ่งเจ็ดสิบล้านเนี่ยก็มาเหลือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านนะ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของบทบาทของเซียนอุที่เราสอบมาได้นะครับ
ก็ในในส่วนนี้ลดลงมานะครับ
ทีนี้ในการจ่ายเงินค่าที่ปรึกษาให้กับเซียนอู้เนี่ยมันเกิดขึ้น อยู่ในระหว่างงานก่อสร้างนะครับ
แล้วก็การที่มีใครก็ตามที่ไปแนะนำให้เซียนอู้บอกว่า ไม่ควรจะ ไม่สมควรจะมารับเป็นค่าที่ปรึกษานะครับ
ก็สุดท้ายแล้ว เอ่อเราก็มียอดเงินมาบริจาคที่ กองทุน แห่งกองทุนสวัสดิการอันนี้เนี่ยนะครับ
รวมแล้วเป็นเช็ครวมกันห้าฉบับเป็นเงิน รวมได้ยี่สิบล้านพอดีเลยนะฮะ
เช็คนั้นก็จ่ายจากบริษัทสยามภูระของเซียนอุจริงนะครับ
ซึ่งยืนยัน ทั้งสองฝ่ายตรงกันว่าฝ่ายหนึ่งก็ ยืนยันว่าได้จ่ายไปด้วยความสมัครใจว่าเป็นการตอบแทนใน ความเหน็ดเหนื่อยของเซียนอุที่ มีการให้คำปรึกษาแนะนำ
เซียนอุก็นำเอาไปใช้จ่ายส่วนหนึ่งนะครับ
แต่เมื่อได้ข้อคิดว่า ควรจะมีการทำประโยชน์มากกว่าที่จะมาเอาเงินส่วนนี้ไปสร้างวัดนะครับ
เซียนอู้ก็เลยตัดสินใจนะครับเอามาคืนโดยวิธีการคืนนั้นจะเรียกว่าคืนหรือไม่ก็สุดแท้แต่นะครับ
แต่ท่านเอามาบริจาคนะครับบริจาคโดยบริจาคเข้ากองทุนในนามของห้าโรงหล่อนะครับมี
กองทัพก็ได้มีการออกใบเสร็จรับเงิน ไว้ลงรับเข้าบัญชีไว้อย่างถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของค่าที่ปรึกษาก็ดีการเอามาบริจาคก็ดีเนี่ยในส่วนนี้เนี่ย ในส่วนของการที่กองทัพเนี่ยก็โดยโดยหน่วยงานนี้ก็ไม่ได้มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะ
ส่วนอาจจะมีใครไปแนะนำ เพื่อให้มาทำก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ อยู่ในขั้นที่เราจะ เห็นว่าเป็นเรื่องผิดปกติหรือเป็นเรื่องที่มีเจตนาร้ายหรือเป็นเรื่องที่จะมุ่งไปสู่ การหาผลประโยชน์
เพราะว่าทำให้ กองทุนเนี่ยได้รับเงินเพิ่มขึ้น อีกยี่สิบล้านบาทนะครับซึ่งถ้า จากประสบการณ์ที่เราเคยตรวจสอบในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในระบบราชการเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะไปพบว่าการจ่ายเงินล่วงหน้านั้น นะเป็นที่มาของที่เราเรียกว่าเงินทอนหรือจะเรียกว่าหัวคิวอะไรก็แล้วแต่นะแต่ก็ไม่เคยมีการทุจริต

อย่างที่เรียนมานะครับส่วนส่วนประเด็นที่บอกว่า บัญชีเงินกองทุนสวัสดิการกองทัพบกเนี่ย คือปกติแล้วโดยระเบียบของทาง กระทรวงกลาโหมก็ดีนะครับหรือทางราชการเราก็ดีเนี่ยถ้าเป็นเงินสวัสดิการเนี่ยจะมีผู้ตรวจสอบภายในรับผิดชอบในการตรวจสอบ การรับจ่ายบัญชีการเงินนะครับนะทางสตงเราถือว่า
เมื่อมีผู้ตรวจสอบภายในตรวจสอบดูแลอยู่แล้วถ้าไม่มีเหตุพิเศษอะไรเราก็จะไม่ได้
คุณผู้ชมครับเราตัดด่วนให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบสดๆนะครับ
การแถลงข่าวของสอตชหรือว่าศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ที่มีพลเอกภัยบูลคุ้มฉายาเป็นประธานนะครับ
แล้วก็ทำงานร่วมกับทั้งปปชปปทแล้วก็สตง.
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของคุณพิสิทธิลีลาวชิโรภาสนะครับ
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ที่ออกมาชี้แจงหลายกรณีโดยเฉพาะเรื่องของกรณีตัวเลขหัวคิว
ปรากฏอยู่ร้อยละสิบที่มีการหักจ่ายให้แก่เซียนพระที่ชื่อออ่าง

ก็มีข้อพูดออกมาจากทางด้านของสตง.
บอกว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้ร้อยละสิบตรงนี้ไม่ถึง

แล้วก็ในส่วนของผู้ที่จ่ายเงินให้คือบริษัทลงหล่อทั้งหลาย
ก็จ่ายให้กับเซียนอุนะครับด้วยความสมัครใจนะครับ
ดังนั้นเซียนอุก็จะมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะรับเงินตรงนี้ด้วยความชอบทำนะครับ
อกจากนี้นะครับค่าหัวคิวที่อยู่ในค่าใช้จ่ายของโรงหล่อเอง
ก็อยู่ในส่วนของค่าจ้างค่าที่ปรึกษาแล้วก็ค่าแนะนำจากเซียนอุ
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่รับได้นะครับ
บอกว่าไม่มีประเด็นอะไรที่น่าจะเคลือบแคลงใจในส่วนตรงนี้
รวมถึงเรื่องของเนื้อโลหะในการจัดสร้างองค์พระรูปด้วยนะครับ
ก็เป็นเนื้อโลหะที่มีคุณภาพนะครับ

แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของการตรวจสอบประวัติเซียนอู
เพราะว่ามีกิจการโรงหล่อของตัวเองชื่อสยามปูระ
แล้วก็มีผลงานการก่อสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่หน้าตัก ยี่สิบ เมตร
การที่เซียนอุได้รับค่าที่ปรึกษาจากโรงหล่อรวม ยี่สิบ ล้านบาท
จากการให้เซียนอูเองก็ถือว่ายืนยันว่ามีสิทธิ์นะครับ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยนะครับบทบาทของเซียนอูเคย
จากเคยที่ต้องสร้างองค์ละ เจ็ดสิบ ล้านบาท
ก็มาเหลือองค์ละสี่สิบกว่าล้านบาทนะครับ
ก็สามารถตรวจสอบข้อเคลือบแคลงใจสงสัยได้
ประเด็นแล้วครับโดยเฉพาะเรื่องของการหักค่าหัวคิว
ร้อยละสิบเป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง
แล้วก็ทางพลเอกภัยบุญคุ้มฉายารัฐมนตรีว่า
กระทรวงยุติธรรมมีการสั่งการให้สตง.

ให้ตรวจสอบเรื่องค่าหัวคิวร้อยละสิบ
เพื่อที่จะมาตอบปัญหาให้กับสังคมให้ได้นะครับ

เป็นการอุดช่องโหวในทุกจุด
ที่จะสามารถตอบคำถามให้กับประชาชนได้

จะมีการพูดคุยแล้วก็มีการนำเสนอประเด็นนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ